ส่วนที่จังหวัดพัทธลุงนะคะเกิดเหตุยิงกันและเสียชีวิตค่ะ
รถกระบะมือยิงเป็นสามีเก่าผู้เสียชีวิตเป็นสามีใหม่นะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าสามีเก่าตามง้อพันรยาแต่ไม่สำเร็จ
และแถมพันรยาอดีตพันรยายังไปแต่งงานใหม่ด้วยนะคะ
ผ่านไปสิบเอ็ดวันค่ะมันทำใจไม่ได้จริงนะคะ
ก็เลยก่อเหตุนี้ขึ้นมาแต่ว่าอย่างไรก็ตามตอนนี้
ยังหนีไปกบดานอยู่นะคะตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะคะ
เป็นเหตุการณ์มีคนยิงกันเสียชีวิตบนถนนในหมู่บ้านสายเอ่อ
ขออภัยนะคะหมู่บ้านสายบ้านสายโกกวัดล้อตำบลชมวง
ทำให้นายสารวุฒิศรีนุ่นอายุ สี่สิบ ปีเสียชีวิตและนางรัตนาคงหนูอายุ สามสิบสอง ปี
ซึ่งเป็นภรรยาได้รับบาดเจ็บผู้ก่อเหตุ
ชื่อว่านายเกรียงไกรโฆษภัณฑ์อายุสามสิบสี่ปี
เป็นอดีตสามีของนางรัตนาค่ะ
ก่อนหน้านี้ในเกรียงไกรผู้ก่อเหตุและนางรัตนาอยู่กินกัน
มีลูกสองคนเจ็ดขวบกับสี่ขวบ
แต่เมื่อประมาณห้าถึงหกเดือนก่อนนางรัตนาขอเลิกกับนายเกรงไกรค่ะ
เหตุผลก็คือบอกว่านายเกรงไกรไม่ช่วยทำมาหากินเลย
และหลังจากที่เลิกรากันไปฝ่ายชายตามง้อมาโดยตลอด
แต่ว่าไม่สำเร็จนะคะจนกระทั่งสิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมา
นางรัตนาแต่งงานใหม่ค่ะกับนายสารวุฒิซึ่งเป็นผู้ตาย
อีกฝ่ายตามมายิง
ล่าสุดญาตินำศพของนายสาราวุสามีใหม่
ไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดล้อท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจของบรรดายญาติๆนะคะ
ส่วนพ่อของผู้เสียชีวิตก็คือนายบุญลือ

รากับพันรยามานานกว่าสองปีแล้วและได้มาชอบพอกับนางรัตนา

ก่อนที่จะจัดงานแต่งงานให้กับลูกชาย

ได้รับการยืนยันจากผู้ใหญ่ทางฝ่ายของผู้หญิง
และฝ่ายของผู้ก่อเหตุก็คือพูดคุยกันทั้งสามครอบครัวนะไม่ใช่เป็นเรื่องของสองครอบครัวแล้วนะเป็นเรื่องของสามครอบครัวผู้ใหญ่เนี่ยมาคุยกันแล้ว ว่าเอ๊ะมันจะมีปัญหาไหมถ้าตกลงแต่งงานกันไปเนี่ย
ฝ่ายสามีเก่าบอกว่าไม่มีปัญหาอะไร
ก็เลยทำให้ตกลงปลงใจจัดงานแต่งงานให้ลูกชาย
โดยไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าวขึ้นค่ะ
ฟังเสียงพ่อของผู้เสียชีวิตค่ะ

ส่วนนายสาราวุฒิผู้ตายเป็นคนที่

เพราะว่าเพื่อนบ้านให้เหตุผลว่าเป็นคนที่พูดน้อยแต่ว่าขยัน
นอกจากจะมีอาชีพกรีดยางในสวนยางพารา สิบเจ็ด ไร่แล้ว
เวลาว่างไปรับเหมางานทำฝ้าเพดานด้วย
เดินสายไฟฟ้าตามบ้านเรือนก็ทำ
หลังจากแต่งงานกับนายสารวุฒิเนี่ยนะคะนางรัตนา
ได้นำเงินสินสอดจากการแต่งงานไปซื้อโคมาเลี้ยงด้วยสองตัว
เรื่องนี้พันธุ์ตำรวจเอกโชติวัฒน์เหลืองวิไล
เป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูทรพัทธลุงนะคะ
บอกว่าตำรวจเข้าตรวจค้นที่บ้านพักผู้ก่อเหตุแล้ว
แต่ว่าไม่พบค่ะคือไม่เจอตัวนะผู้ก่อเหตุ
ตอนนี้เองกระจายกำลังออกติดตามจับกุมผู้ก่อเหตุในทุกจุด
ซึ่งคาดว่าจะหลบหนีไปกบดาน
และได้รวบรวมพยานหลักฐานขอสารอนุมัติออกหมายจับเรียบร้อยแล้วค่ะ